นี้เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์นะคุณผู้ชม
ทหารหัวหน้าเขตจัดการอุทยานแห่งชาติทัพลานที่สอง
ตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศ.
แล้วก็ตำรวจภูธรวังน้ำเขียวเนี่ยเขาร่วมกันตรวจสอบพื้นที่บ้านพักอากาศในตำบลไทยสามัคคีที่อำเภอวังน้ำเขียว
ผลจากการตรวจสอบก็พบว่ามีบ้านพักหลังนี้แหละค่ะตั้งอยู่บนพื้นที่ราบติดลำรางสาธารณะ
มีรั้วรอบพื้นที่มีทางเข้าติดกับถนนสาธารณะ ข้างในเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารที่พักแล้วก็อาคารอื่นๆหกหลังด้วยกัน ซึ่งแน่นอนพอค้นหาไปถึงตัวเจ้าของก็เป็นชื่อของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย
เจ้าหน้าที่เขาก็มีเครื่องมือในการตรวจวัดพื้นที่นะคะเป็นเครื่องตรวจวัดพิกัดจากสัญญาณดาวเทียม๖จุดเนื้อที่พื้นที่ที่เกาะสร้างทัพอุทยานแห่งชาติเนี่ย๑๓ไร่๑งาน๗๕ตารางวาแน่นอนอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทัพลานตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็เห็นว่าผิดจริงเลยมอบหมายให้พนักงานพิทักษ์ป่าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
น้ำเขียว เพื่อให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกจุมพล รวมถึงอย่างที่คุณวิมลวันรายงานไป มีพลตำรวจตรีพงเดชพรหมมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าแล้วก็นางชยานิตพิสิทธิ์วานิชอีกสองคนด้วย
ซึ่งความเกี่ยวข้องอย่างที่บอกนะคะว่าจริงแล้วที่ดินผืนนี้เนี่ยไม่ใช่ของแต่เดิมทีไม่ใช่ของพลตำรวจเอกจุมพล
แต่เป็นการถือครองโดยนางชายานิดซึ่งในปี ห้าสี่ ดำรงตำแหน่งเป็นปลัดอบตไทยสามัคคีค่ะ
แล้วก็นางชยานิดเนี่ยเป็นภรรยาของพันตำรวจโทพงเดชพรหมิจิตรรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียวในขณะนั้น
จากนั้นสองคนนี้ก็ขายที่ดินแปลงนี้แหละให้กับพลตำรวจเอกจุมพลซึ่งณตอนนั้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
พลตำรวจเอกจุมพลถือครอบครองแล้วก็เอามาทำประโยชน์
พักผ่อนช่วงวันหยุดจัดเลี้ยงช่วงเทศกาลต่าง
โดยมีการจ้างนางติ๋มอุทัศน์คอยดูแลทำความสะอาดแล้วก็ให้เงินเดือนด้วย
แต่ว่าการถือครองที่ดินตามหลักฐานการเสียบำรุงท้องที่
ยังคงเป็นของนางชายานิดค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ตำรวจเองก็มีการแจ้งความผิด
ข้อหาด้วยกัน หนึ่ง ร่วมกันก่อสร้างหรือทำด้วยประการใด
อันเป็นการทำลายป่าหรือเข้าไปยึดถือหรือครอบครองป่า
เพื่อตัวเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต

ร่วมกันยึดหรือครอบครองที่ดินรวมตลอดถึงการก่อสร้างแพ่วถางหรือเผาป่า
ทำด้วยประการใดเป็นอันตรายหรือทำให้เสื่อมสภาพแก่ดินหินกรวดหรือทราย
ตามพระบอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้า
ร่วมการกระทำการประการใดโดยมิชอบด้วยกฎหมายอันเป็นการทำลายหรือทำลาย
ทำให้สูญหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นของรัฐหรือเป็นของสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
ตามพระบอส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อย
ร่วมกันยึดถือครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแพ่วถางเผาป่า ป่าไม้
ทำให้มีการเก็บของป่าหรือกระทำการประการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่า
ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งให้พลตำรวจตรีพงเดชพรหมมิจิตรออกจากราชการเอาไว้ก่อนด้วยค่ะ
แล้วก็มาจนถึงวันนี้ที่พลตำรวจเอกจุมพลเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาเดี๋ยวต้องรอติดตามกัน
ทีมข่าวเราติดตามไปจนถึงนครราชศรีมาเลยล่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อ